สำหรับเมพิชชนาธิ์ค่ะเลิกลากับแฟนนักบอลเจชนาทิพย์มาเอาไปประมาณเดือนกว่าๆแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังถูกพูดถึงอยู่นะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะคุณเมย์ออกงานค่ะก็เลยขอออกมาพูดให้จนชัดเจนอีกสักหนึ่งครั้งละกันนะคะ
วันนี้ก็เลยขอพูดอีกหนึ่งครั้งแล้วกันค่ะว่ามีแฟนคลับคนนึงอะนะหนุ่มเจของหนุ่มเจค่ะ
โดยเฉพาะที่หาว่าเธอนั้นตั้งใจบอกเลิกเจค่ะเพื่อที่จะได้ไปมีแฟนใหม่
ซึ่งสาวเมย์เองนะคะก็ออกมาชี้แจงแบบชัดอีกครั้งค่ะ
ว่าอยากให้ต่างคนต่างอยู่มากกว่าส่วนตัวเธอค่ะจะเดินหน้าทำงานหาเงิน

เลิกมาว่าเมย์ว่าไม่ให้โอกาสหรือไม่รอหรือเห็นแก่ตัว หรืออะไรแบบนี้คือ
คือก็มีมีเยอะอะถามว่าว่าว่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่เสมอ
คือเมย์ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะเมย์ทำเต็มที่แล้วอะ
ยื้อที่สุดแล้วค่ะ สุดท้ายถ้ากลับไปดีแล้วอนาคตจะไปรอดจริงไหม
ในเรื่องของปัญหาครอบครัว ความคิดที่แตกต่างกัน วิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน
เขาคงไตรตองแล้วได้คำตอบแล้วก็จะรักตัวเองแล้ว
ก็จะกลับมาออกกำลังกายเยอะหาเงินดีกว่า
กวนใจก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะ
ก็ให้กำลังใจในแฟนคลับที่ส่งกำลังใจไปให้ส่วนใหญ่มากดีกว่าค่ะ

บางทีก็อย่าไปตัดสินอย่าไปคิดแทนเขาว่าเมย์คิดแบบนี้เจคิดแบบนี้
เอาเป็นว่าส่งเรื่องดีให้เขาดีกว่าส่งกำลังใจให้เขาดีกว่า
ถ้าเกิดว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยในอนาคตเมย์จะมีคนใหม่เจจะมีคนใหม่
ก็ไม่ใช่เรื่องผิดของทั้งคู่เพราะว่าต่างคนก็ต่างเลิกรากันไปแล้วนะคะ

ใจเรื่องความรักดิฉันอินเรื่องแบบนี้ดิฉันเข้าใจ